โอ้ยขอแซวนิดนึงละกันนะคะมีเรื่องให้แซวอีกแล้วค่ะ
บอมธนินถูกเล่นละครกันแล้วก็ถูกเปรียบเทียบกับพระเอกต่างช่อง
คราวนี้ก็เลยไปดูซิจ๊ะหนุ่มบอมจะพูดว่ายังไงค่ะ
เกิดเป็นบอมธนินดูเหมือนขยับตัวทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็ถูกจับผิดไปซะทุกเรื่อง
ล่าสุดพระเอกเจ้าของฉายาหินแกรนิตก็โดนชาวเน็ตตั้งกระทู้เปรียบเทียบบทบาทมาเฟีย
ผลงานละครที่เพิ่งจบไปของเจ้าตัวกับพระเอกหุ่นล่ำฝั่งวิกหมอชิต มิกทองระย
ที่รับบทบาทมาเฟียเหมือนกัน
แต่ดูจะตีบทแตกมากกว่าหลายเท่า

จะทราบข่าวนี้พร้อมออกตัวว่าไม่อยากให้เอาไปเปรียบเทียบกับใคร
เชื่อว่าทั้งตนและนักแสดงต่างช่อง
ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ไม่ต่างกัน
ซึ่งพระเอกหนุ่มก็ปฏิเสธว่าไม่ได้รู้สึกน้อยใจ
แต่รู้สึกชินที่โดนเปรียบเทียบมาโดยตลอด
ตั้งแต่เริ่มเข้าวงการแล้วล่ะค่ะ เปรียบเทียบทำไมอะ ก็มัน ไม่จำเป็นเนาะก็เหมือนกับเราทำงานผมก็เชื่อว่าทุกคนทำการบ้านอย่างเต็มที่ ก็ ไม่ดีอะไม่ไม่ควรนำมาเปรียบเทียบนะผมคิดว่าครับ
เรียสไหมคือตัวผมไม่ซีเรียสผมมองว่าคือเราก็ทำงานอย่างเต็มที่เนอะ

ไม่ว่าจะเป็นผมหรือคนที่พี่พูดมาก็

ก็อยากจะให้แบบติดตามผลงาน
ถ้าไม่ชอบตรงไหนก็บอกให้ปรับปรุงดีกว่า

ก็เริ่มชินบ้างแต่ก็ยังมีแบบ
เห็นมันก็ไม่มีใครชอบหรอกผมคิดว่า

ก็อาจจะมีบางอย่างอาจจะดีบ้าง
อย่างอาจจะดูด้อยกว่าคนอื่นบ้าง
ก็พยายามพัฒนาปรับปรุงอยู่เรื่อยทุกวัน
นอกจากนี้เจ้าตัวก็เคลียร์ประเด็นเกี่ยวกับงานพรีเซนเตอร์
ที่ไม่ค่อยจะมีออกมาให้ได้เห็นเท่านักแสดงร่วมช่องคนอื่นๆสักเท่าไหร่
โดยเจ้าตัวเผยว่าน่าจะเป็นเรื่องของความเหมาะสมที่ผู้ใหญ่คอยดูงานให้

เนื่องจากอยากจะโฟกัสให้กับงานแสดงมากที่สุดค่ะ

ผมไม่ซีเรียสเพราะว่าผมจะบอกเขาว่าพี่แบบ
ไม่ว่าอะไรเนี่ยขอตัดเวลาให้กับละครก่อนเลยนะ

เหมือนเราก็อยากทำผลงานให้แบบออกมาแล้วมันเหมือนกับดีขึ้นอีกเยอะครับผม

ส่วนที่เหลือเดี๋ยวจะงานนั่นงานนี้อะไรค่อยว่ากัน
คือเชื่อว่าถ้าเกิดแบบละครออกไปดีเนี่ย

ผมคงแบบรู้สึกตะขิดตะขวงใจครับ

อันนี้มันก็แล้วแต่คนจะคิดอะเนาะแต่ว่าหนุ่มบอมบอกแล้วค่ะว่าอย่ามาผิดเทียบกันเลย
เพราะว่าหนุ่มบอมเองเนี่ยก็ตั้งใจในการทำละคร
คือพี่โดนัทมนัสนันเนี่ยเขาเคยร่วมงานกับคุณบอม
บอกว่าคุณบอมเป็นคนที่มีความตั้งใจแล้วก็มีความพยายามสูงมาก
อยากให้ทุกคนลองเปิดใจรับดูแล้วกันนะ
สำหรับใครที่มีอคติบ้างอะไรต่างบ้าง
แต่ที่ฉันเห็นสัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้ก็ดูธรรมชาติดี
ฉันชอบตอนเขายิ้มบนเวทีนะยิ้มแบบยิ้มเลยอะไรอย่างนี้

เอาอันนี้พูดแบบตามความรู้สึกเรา ถูกต้องแล้วเปิดใจค่ะเปิดใจค่ะ